ความเคลื่อนไหวของภาคการเมืองต่างตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าคึกคัก
แต่คอสชเพิ่งคลายล็อกยังไม่ได้ปลดล็อก
เพราะฉะนั้นแต่ละพักการเมืองที่เขาทำกิจกรรมเนี่ย

คอสชก็เลยบอกว่าให้กรกตตอบก็แล้วกัน
อย่างล่าสุดครับทางพักรวมพลังประชาชาติไทยที่มีนายสุเทพ
เป็นผู้ร่วมจัดตั้งพรรค วันนี้ปฏิบัติการเดินคารวะแผ่นดินเป็นวันแรกนะฮะโดยนายสุเทพผู้ร่วมจัดตั้งพรรคก็นำเหล่าสมาชิกพรรค
ไปเดินพบปะประชาชนวันแรกที่ย่านวรจักรนะฮะ
ก็มีหัวหน้าพักไปด้วยนี่ฮะทางขวามือนี่นะครับ
หม่อมรัชวงศ์จตุมงคลโสนกุลนะครับ
วันนี้เริ่มตอนเช้าเริ่มจากปากคลองตลาดก่อน
แล้วก็ไปสิ้นสุดที่อนุโสวรีประชาธิปไตย

ตลอดทางก็ทักทายประชาชน
แล้วก็มอบใบสมัครสมาชิกพักให้
ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าตามทางต่างที่เดินผ่าน
พร้อมกับประกาศผ่านไมโครโฟนตลอดทาง
คุณสุเทพบอกว่าไม่ได้มาหาเสียงนะครับ

แต่ที่มาเนี่ยคือมาเดินพบเพื่อสมัครสมาชิกพรรค ได้ มาเดินกราบคารวะพี่น้อง เราไม่ได้ออกไป หาเสียงให้กับพรรคนะครับ ไม่ใช่เวลาหาเสียง วันนี้ เราไปเดินคารวะพี่น้องประชาชน กราบเรียนให้พี่น้อง
ทราบว่า ได้จัดตั้งพรรค โดยชอบด้วยกฎหมายสมบูรณ์แล้ว
พี่น้องประชาชนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน
ที่ใจจดใจจ่ออยู่
เข้ามาร่วมเป็นเจ้าของพรรคได้แล้ว

ก็มีคำถามตามมาแน่นอนแล้วครับว่าทำได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ
ทางฝากฝั่งของคอสชและก็รัฐบาลนะครับ
ตั้งแต่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
ไปจนถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองน้ำมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็ปฏิเสธตอบคำถามเรื่องนี้ว่า
จะเข้าข่ายหาเสียงหรือไม่ขัดคำสั่งคอสชหรือไม่
โดยบอกว่าให้กรกตพิจารณา
ขณะที่นายพุทธิพงศ์ปุณกันโคศกรัฐบาล

แล้วก็เป็นอดีตแกนนำกปปศซะด้วยนะครับ

ก็ขอชี้แจงว่า
ยังไงทุกพักก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบ
ที่กรกตวางไว้ที่คอสชวางไว้
ไม่มีการเจาะจงพักไหนอย่างแน่นอน

เรื่องของพักรวมพลังประชาชาติไทย
การดำเนินกิจกรรมของพักการเมือง

โดยเฉพาะเรื่องการหาสมาชิกพักซึ่งก็ต้องดูกิจกรรมเป็นรายกรณีไป
ว่าทำตามกฎหมายหรือว่านอกกรอบที่กฎหมายกำหนดไว้
แต่เท่าที่ทราบณขณะนี้ยังไม่มีภาคการเมืองไหนที่ทำผิดกฎหมาย
การกระทำที่กฎหมายเขียนว่าเป็นทำให้สามารถที่ยุบพรรคได้นะครับ
พรรคการเมืองก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะทำนะครับ
ในทะเบียนพรรคการเมืองนะครับ ก็ อยากจะเตือนไปทุกพรรคการเมืองด้วยนะ

เพราะว่ามันอาจจะมีผลต่อเนื่องมาด้วยอะไรต่าง
เพราะว่าถ้ามันมีผู้ร้องขึ้นมาไปทำผิดแล้วมีผู้ร้อง
นะครับแล้วมันได้พยานหลักฐานมาลักษณะนั้นนะครับที่ที่ค่อนข้างจะชัดเจน
หลักฐานมันก็ต้องเป็นหลักฐานในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ทีนี้ค่ะมีความเห็นจากนายภูมิธรรมเวชยชัย
ก็บอกว่าโหแบบนี้ถ้าเป็นพักเพื่อไทยเคลื่อนไหว

ทั้งหมดก็เป็นเพราะคอสชยังไม่เปิดพื้นที่

ทั้งทั้งที่กำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นค่ะ นางสาวออนอนงกาญจนชูศักดิ์อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์
บอกว่าถ้าอนุญาตให้ทำได้แบบนี้พักอื่นก็ควรมีสิทธิ์ทำได้ในลักษณะเดียวกัน
เพื่อให้เท่าเทียมกัน ส่วนที่นายสุเทพจะเดินสายพบประชาชนในเขตบางรัก สาทร
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ตัวเองเป็นอดีตสสอยู่ รวมถึงเป็นเส้นทางเดิมที่เคยปฏิบัติการชัตดาวน์กรุงเทพ
ส่วนตัวมองว่าเป็นสิทธิ์ที่ทุกพักก็จะมาเดินได้ไม่ได้กังวลอะไร
เพราะได้ลงพื้นที่ประจำก็มั่นใจว่ายังรักษาคะแนนนิยมได้ อีกเสียงสะท้อนของชาวบ้านก็ยังคงสงสัยในตัวของนายสุเทพอยู่ด้วย
เพราะเมื่อครั้งชุมนุมเคยประกาศแล้วว่าจะไม่ลงมาเล่นการเมืองอีกนะคะ
ได้รับสมัครอาสาเครือข่ายเยาวชนสังเกตการเลือกตั้งแล้วนะคะ ให้เหตุผลว่าเพื่อสร้างความชอบธรรมในการเลือกตั้ง
ใครที่สนใจสมัครจะต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะ
ขณะที่นายพานทองแท้ชินวัฒน์ลูกชายของนายทักษิณชินวัตรอดีตน้ำมนตรีนะครับ
คือช่วงนี้มักจะเข้าไปตามคอมเมนต์ตามสังคมออนไลน์ของนายกลุงตู่ตู่ดิจิทัลนะฮะ
มาวันนี้ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวร่ายยาวถึงกติกาใหม่ในรัฐธรรมนูล
โดยบอกว่านี่เป็นเพียงพิธีกรรมที่จะช่วยฟอกตัวให้นายกรัฐมนตรีคนเดิม
มีโอกาสกลับมาเป็นนายกตามระบอบประชาธิปไตยแบบไทยอีกครั้งอย่างง่ายดาย
ก็เป็นความคิดเห็นความเคลื่อนไหวด้านการเมืองช่วงนี้นะฮะ